คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแถวพระรามสองค่ะมีผู้ชายคนนึงค่ะ
ทนเห็นแฟนเก่าของตัวเองซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของแฟนหนุ่มคนใหม่
ไม่ไหวเลิกกันแล้วนะคะครับแต่ไปหึงหวงเขาไปโมโหเขาอืม
ขับรถเก๋งพุ่งชนรถจักรยานยนต์แล้วตัวเองเนี่ยก็ลงมาจากรถเก๋ง

นี่คือคนก่อเหตุนะคะเดินกระเพลกแบบนี้ค่ะ
ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจค่ะ
นายภูพลศรีศรีอายุยี่สิบแปดนะคะ
ที่เดินกระเพลกเพราะว่าก็ขับรถเก๋งไล่ชนรถจักรยานยนต์ของอดีตแฟนนะคะ
แล้วก็ไปชนรถของชาวบ้านด้วยนะครับคือไปชนเขาตัวเองอะเจ็บเองนะคะ
แต่รถเขาได้รับความเสียหายไปมอบตัวนะคะ
นำมีดสปาต้ายาวฟุตครึ่งไปมอบตัวกับตำรวจ
เพราะว่าไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายแฟนเก่าจนบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
นางสาววิลาวันหรือเนยสิมบุตรอายุ
ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำนี่นะคะ
เดี๋ยวจะมีจังหวะที่ญาติของคนเจ็บเนี่ยกรูเข้ามาจะมาทำร้ายคนก่อเหตุ
นี่ค่ะ ก็มันจะมีที่ญาติญาติเนี่ยนะพยายามจะเข้ามา
เจ้าที่ก็ต้องไปห้ามไม่มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ผู้ต้องหาไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรก็เดินกระเพลกก้มหน้าก้มตาแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าค่ะตำรวจสนบางมดได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนถูกแทงบาดเจ็บสาหัสในซอยหมู่บ้านชายกูลพระรามสองซอยสี่สิบสองนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบคือเข้าซอยไปสักสองร้อยเมตรนะคะ
ริมถนนที่บริเวณลานสารพระภูมิของหมู่บ้านเจอรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
ห่างจากรถสองคันนี้ ก็จะมีเนี่ยนะคะมีลานกราบศักระที่ศาลพระภูมินะคะ
กองเลือดเต็มเลยลานตรงนี้ค่ะ เส้นผมตกเป็นกระจุกเลย
ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม นางสาววิลาวันหรือเนยค่ะอายุยี่สิบ
ถูกนายภูพลที่เป็นอดีตแฟนเนี่ยนะจิกหัวนะคะลากไป
แล้วก็ฟันเข้าที่คอที่ตัวที่แขนสิบกว่าแผล กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ตัวนายนัทพลอยู่ศรีอายุยี่สิบสองเป็นแฟนคนปัจจุบันของนางสาวิลาวันนะคะ
เขาเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์มาและนางสาววิลาวันซ้อนอะนะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุนะคะนางสาวิลาวันมาหา มาหาเพื่อน
แล้วก็นั่งเล่นกันอยู่ในซอยตัวนายนัทพลก็ขี่รถจักรยานยนต์
รับจะพากลับบ้าน จู่จู่ แฟนเก่าของนางสาวิลาวัน
ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของบริษัทเอกชนคบกันประมาณปีนึง
เลิกกันไปได้หนึ่งสัปดาห์ โมโหค่ะขับเก๋งมา ครับ
ไล่ตามพุ่งชนรถจักรยานยนต์จนเขาล้มกลิ้งกัน ตัวนายนัทพลบอกว่าตอนนั้นน่ะ
รถจักรยานยนต์ทับร่างผมอยู่ผมขยับตัวไม่ได้เลย นายภูพลเนี่ย
จิกผมนางสาววิลาวันคือจิกหัวเลยนะคะจากริมถนนไปที่ลานสารพระภูมิ
แล้วก็ใช้มีดสปาต้าฟันเข้าตามตัวหลายจุดเลย
ชาวบ้านเห็นเขาก็มาห้ามวินจักรยานยนต์รับจ้างก็มาช่วยมาห้าม
สุดท้ายเนี่ยนายภูพลก็หนีไปทางปากซอยนี่ค่ะ
เขา มาตัดหน้าผมแล้วชนกัน อ่า เขาลากผู้หญิงมาเลย ฟันตรงนี้ครับที่เกิดเหตุ อ๋อ
ตามนี้แหละครับเขาเป็นแฟนเก่าครับเป็นแฟนเก่าเหรอใช่ครับ
คบกันมานานยัง ปีหนึ่งครับ ปีหนึ่งเหรออืม
เพื่อนคนเจ็บบอกว่า
ตัวผู้ก่อเหตุนะคะก็เป็นแฟนเก่าของคนเจ็บนะคะ
เป็นคนโมโหร้ายก่อนหน้านี้เคยถึงขั้นขู่ฆ่าเลยค่ะโอ้โห
ขู่ฆ่าแบบถ้าเลิกจะฆ่าให้ตายลักษณะประมาณนี้ค่ะ อืม เพราะเขาก็เคยพูดอยู่แล้วว่าแบบเหมือนว่าถ้ามีอะไรอย่างเงี้ย มันจะโดนมันจะตายนะอะไรอย่างเงี้ย ยังไงคะคือเขาเคยขู่ฆ่าไว้ก่อน ใช่ไหมแบบว่าเหมือนแบบเขาไม่ยอมอะไม่ไม่ยอมให้เพื่อนหนูเลิกกับเขาอะไรอย่างเงี้ย ความความตบตีมาตลอดเลย
ตัวผู้ก่อเหตุโดนแจ้งข้อหาพยายามฆ่าขับรถประมาท
ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรควบคุมตัวไปฝักขังที่สารอาญาธนบุรีในวันพรุ่งนี้ค่ะ ครับ